มีเพื่อนบ้านอยู่บ้านข้างกัน
อยู่ในท้องที่สอนอท่าข้าม

เพื่อนบ้านสองบ้านนี้บ้านหนึ่งเขาเลี้ยงหมา

บอกว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องของที่จอดรถด้วยนะครับ
ล่าสุดลูกชายของบ้านที่เลี้ยงสุนัข
เลี้ยงหมาเนี่ยเขาเอาคลิปมาโพสต์ในสังคมออนไลน์
โพสต์อยู่สามคลิปนะฮะ
โดยคลิปแรกเนี่ยที่โพสต์ไปบอกว่า
เป็นภาพที่แม่กับลูกสาวนะฮะ
มีปัญหากับบ้านที่อยู่ข้างกัน
เนื่องจากเพื่อนบ้านไปแจ้งเขต

พอเขตมาปรากฏว่า
หมาที่บอกว่าเป็นหมาจรจัดให้มาจับไปเนี่ย
มันไม่ใช่มันเป็นหมาในบ้านผมเป็นหมามีเจ้าของ
คือเขาไปแจ้งบอกว่าช่วยมาจับหมาจรจัดข้างบ้านหน่อย
ใช่นะครับและเคยแจ้งแบบนี้มาแล้วรอบนึง
พอเย็นวันนั้นแม่ผมกับน้องสาวก็กำลังไปเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง
ว่าเนี่ยมีคนไปแจ้งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ
แล้วแม่ของผู้ชายที่อยู่ข้างบ้านที่ไปแจ้งเขตเนี่ยได้ยิน

คือทางฝั่งที่เลี้ยงสุนัขเขาก็บอกแหละว่า
ก็ตั้งใจพูดให้ได้ยินเพราะว่าก็พอเดาได้อยู่แล้วว่าเป็นบ้านข้างนี่แหละ
ก็ตั้งใจพูดเสียงดังให้ได้ยินเขาก็ยอมรับว่าแบบใช่เขาเป็นคนแจ้งเอง
แม่ของบ้านข้างก็ได้ยินก็เลยมามีปัญหาถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะครับ
หลังจากนั้นก็ไม่จบก็มีต่อเพราะบ้านข้างลูกชายของแม่ที่ถูกบ้านมีหมา
ลงไม้ลงมือไปก็กลับมาเอาคืน ถึงขั้นดักรอเอาของไปไล่ฟาดไล่ตีกันเลย
คลิปนะครับลงไว้นะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องนี้จากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับ
โดยบ้านที่เลี้ยงสุนัขนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตมาบ้านบอกจะมาจับหมาจรจัด
มีคนแจ้งนะครับ ก็เป็นเรื่องราวอย่างที่เราเล่าให้ฟังนั่นแหละ โดยบ้านที่เลี้ยงสุนัข บอกว่า คือที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านรายนี้มาตลอดจริง
ไม่มีใครเป็นอะไรหรอก
แต่ว่าเขาจอดรถเขามีรถสองคันไง
อีกคันนึงเขาจะจอดมั่วหน้าบ้านคนอื่น
แล้วทุกวันอะ ทุกวันเจ้าของบ้านจะต้องมาเรียกเขาทุกคืนทุกคืนอะ
แบบว่าก็ถอยรถถอยรถเจ้าของบ้านมา
คือบ้านไหนเข้ามาดึกก็จะไปจอดบ้านเขา
เขาจะมาไม่มาไม่รู้เขาก็จะไปจอดอะไรอย่างนี้
แล้วช่วงสองปีนั้นเราก็เดินเรื่องให้ในหมู่บ้านนั่นแหละ
แล้วแบบคือนิติทำอะไรไม่ได้เลยบอกตรง
แล้วเราเป็นเราเราพอดีเก็บกันด้วยไง
แล้วลูกบ้านก็ชอบแบบคือพูด

แล้วเราก็ไปบอกให้เขาจอดให้เป็นที่เป็นทาง
ให้เป็นมันแล้วคือถ้ารถเกินเนี่ยเขามี
ที่นิติเขาจะมีที่สำหรับรถที่บ้านไหนเกิน
ต้องไปหาซื้อที่จอดอยู่ด้านข้างสระสระว่ายน้ำเม
แต่เขาไม่ยอมเลยตั้งแต่เขามาอยู่
เขาไม่ยอมจ่ายค่าค่าจอดรถ
แล้วทีนี้คือช่วงนั้นเขาก็เริ่มแล้ว

คายอย่างเงี้ยเราก็เลิกนับถือไปเลย
นี่เขาไล่ ตั้งแต่เรื่องที่จอดรถเลย ต้นต่อ

เพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะ
เราก็ถามไปยังเพื่อนบ้านคู่กรณี
เพื่อนบ้านคู่กรณีก็แย้งว่าไอ้เรื่องที่จอดรถเนี่ย

เรื่องนั้นเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคล
ใครจะจอดตรงไหนอะไรยังไงมันก็เป็นที่ของหมู่บ้าน
แต่เรื่องสุนัขเนี่ยอันนี้

บ้านติดบ้านใกล้ๆกันนะครับ
ก็ปล่อยสุนัขออกมาวิ่งช่วงตอนบ่ายสามโมง
อ่าเพราะผมไม่รู้ครับเพราะผมกลับมาก็ประมาณสี่โมงแล้ว
คนที่รู้ก็คือก็คือบุปการี
แล้วไม่ได้วิ่งอย่างเดียวครับ
คือถ่ายมูลด้วยและไม่มาเก็บกวาด นะครับผม
บ้านผมก็เคยโดนถ่ายมูลเขาไม่เก็บนะครับ
เพราะว่ามันมีปัญหาไม่กินใจกันนะครับ
ไม่กินใจกันมามานมนานแล้ว
แต่หน้าบ้านคนอื่นเขาเก็บบ้างและไม่เก็บบ้าง
ดูบ้านไหนว่าฉันถูกคุยด้วยฉันเก็บ
บ้านไหนที่ฉัน ไม่ถูกใจ ไม่ถูกต้อง ก็จะไม่เก็บ
อันนี้ทางเพื่อนบ้านหลังที่เขารู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวเขาบอกนะ

ปัญหาหลักก็คือเรื่องของสุนัขบางทีแบบถ่าย
แล้วก็เจ้าของไม่เก็บเหมือนเลือกปฏิบัติ
บ้านไหนที่สนิทก็เก็บให้แต่บ้านเขาเหมือนจงใจเลยว่าไม่เก็บ

เรื่องรถเรื่องหมาอะไรก็ว่ากันไปแต่ทำไมต้องทำร้ายกันล่ะ

ชายคู่กรณีบอกว่าก็เขาทำแม่ผมก่อน
เขาทำร้ายแม่ผมก่อนผมก็ทนไม่ไหวนะครับ
แม่ผมถูกรุมทำร้ายด้วยซ้ำ

เสร็จแล้วแม่ก็ไปพูดเนี่ย

แม่เขานั่งอยู่ในนั้นด้วยนั่งอยู่ในกลุ่มคนแก่กลุ่มเนี้ย

เขาก็ของขึ้นแล้วเราเดินไปกับลูกสาวเรา

แบบก็บอกว่าคือด่าด่าหยาบออกมา
ทีนี้ลูกสาวเราก็เลยรีบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเลย
ถ่ายคลิปอะเขาเห็นลูกสาวถ่าย

เขาก็หันมากระจุยหน้าเราเลยอะ
คือแบบเขาไวมากแม่เขาตัวสูงใหญ่

เขาก็ลุมหน้าเราเลยเนอะ

แม่เขาหัวล้าน แล้วก็จับ

ทีนี้เขาก็ล่วงลงไปเลยล่วงลงไปกับพื้น
แล้วลูกสาวเราก็ถีบเข้าไปทีนึง

แล้วแม่เขาก็เดินกลับบ้านไป

แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้
เรากับลูกสาวก็เดินกลับบ้าน

จะใกล้เข้าเลี้ยวเข้าซอยของเราเนี่ย

วิ่งมาแล้วก็ฟาดตรงมาฟาดลูกสาวเราก่อนเลย

คุณแม่ผมเดินกลับมานะครับ

ถือถุงครับถือถุงสีดำไปนะครับผมถุงสีดำไป ก็แกว่งถุงไปมานะครับผม
เราก็แกว่งไปมานะครับผมแล้วมันก็เกิดทะเลาะกันวิวาทกันนะครับ
แต่ในช่วงเกิดเหตุเนี่ยจากคลิปที่ถูกเปิดเผยมันเห็นหมดอะนะฮะ
แต่มันก็ไม่ได้น่าดูอะไรนักหรอกนะครับเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาดกัน
เราคุยกันในเรื่องของว่าจะทำยังไงดีกว่า แก้ปัญหายังไงดีกว่า
ให้อยู่กันอย่างมีความสุขนะสำหรับเพื่อนบ้านหมู่บ้านเดียวกัน
เอาเป็นว่าเรื่องนี้คดียังไม่จบนะครับเพราะว่าที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายณขณะนี้
ก็ยังไม่ยอมยุติต่อกัน ก็ยังบอกว่าฝ่ายตนเป็นฝ่ายถูกอยู่นะครับ ค่ะ
เรื่องอยู่ที่สอนอท่าข้ามคู่กรณีก็บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายด้วย
ตำรวจบอกว่าก็เลยต้องรอผลการตรวจจากแพทย์ยืนยันอาการบาดเจ็บของทั้งสองฝ่ายก่อน
แล้วใครจะดำเนินคดีแต่ละฝ่ายว่ากันอย่างไร
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการ